ข่าวนี้เนี่ยนะคะพ่อกับลูกค่ะ
พ่อเอามีดมาฟันลูกเอามีดมาฟันหัวพ่
แล้วก็ฟันมือด้วยจนนิ้วโป้งขวาของพ่อเนี่ยขาด
เลือดอาบเลยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ที่หมู่บ้านแพะใหม่อำเภอเมืองปานที่จังหวัดลำปางค่ะ
แล้วตัวของคนเป็นพ่อที่นั่งเลือดอาบอยู่เนี่ย
คุณพ่อสุทนอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะโอ๊ยรอความช่วยเหลืออยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลสี่ฝ่ามือขวา
นิ้วโป้งมือขวาเนี่ยนิ้วขาด หัวก็เป็นแผลสองแผล ครับ
คนที่ทำเป็นลูกนายสมบูรณ์ค่ะก็โดนจับนะ
แล้วก็มีมีดก็คืออาวุธที่ใช้ทำร้ายพ่อ
ถามว่าทำทำไมอะตัวนายสมบูรณ์บอกว่าป้องกันตัว

โอ้โหเห็นบาดแผลของพ่อแล้วหวาดเสียวมากเลยนะ
คืออย่างนี้ตัวนายสมบูรณ์เล่าให้ฟังว่า
พ่อของเขาเนี่ยไปดุลูกสาวเขา
ก็มีศักดิ์เป็นปู่หลาน
เพราะว่าลูกสาวไปรื้อเสื้อผ้าของปู่ไง
ทำไมพ่อพ่อมาดุลูกผมแบบนี้

ตอนนั้นพ่อนอนอยู่อะค่ะก็ก่อเหตุแบบนี้
แล้วนักข่าวของเรานะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วย
ผู้ใหญ่บอกว่าโอ๊ยจริงมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
มันอาจจะมาจากเรื่องที่เสพยานั่นแหละ
สมบูรณ์เสพยาไปแล้วที่ผ่านมาก็ทำร้ายพ่อบ่อยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งเที่ยวหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วเลย
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังอะนะคะ อืมครับ